คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร สวัสดีค่ะ ได้เวลาเจอกันแล้วนะคะ เวลาที่สุขก็อยากเล่า เศร้าก็มาฟ้องกันได้นะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ช่วงนี้กำลังติดซีรีส์ กลัวจังเลยอะเวลาที่แบบว่าช่วงติดซีรีส์เนี่ยเหมือนชีวิตจะทำอะไรอย่างอื่นแทบไม่ได้
กำลังไล่ดูทีละตอนละตอนด้วยความทึ่งและก็ชื่นชมในบทค่ะและรวมไปถึงการแสดงของแต่ละคนด้วย
คือมันเป็นซีรีส์หนึ่งที่มันทำให้เราดูไปเสร็จปั๊บเวลาที่เราดูในแต่ละตอนมันเยียวยาความรู้สึกของเราด้วยจริงๆนะคะ
คนทุกคนล้วนมีปม มีบาดแผลในชีวิต ที่ทำให้เรามีวิธีคิด วิธีการแสดงออกและการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไป และไม่ว่านะคะ บาดแผลจะใหญ่ขนาดไหน ทุกแผลเยียวยาได้ด้วยเวลาและความรักจริงๆนะ
ไปเจอประโยคนึงที่อยู่ในซีรีส์นะคะชอบมากเลยเขาพูดว่าคนที่อดทนเก่งเนี่ยน่าสงสารตรงที่ถ้าอดทนมาได้ตั้งร้อยครั้งและครั้งสุดท้ายดันระเบิดขึ้นมาแค่ครั้งเดียว
คนทั่วไปก็จะตั้งคำถามว่า เฮ้ย ทำไมเราถึงไม่ยอมอดทนอีกสักครั้งล่ะนะ แหม มีคนเยอะมากค่ะ ที่ต้องผูกขาดความอดทนแต่เพียงผู้เดียว อดทนให้คนอื่นมีความสุข จนตัวเองทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆ
เพื่อจะทำให้เราอดทนอย่างเข้าใจ หรือแม้แต่ว่าไม่ต้องเสียเวลาอดทนนานเกินไปค่ะ เพราะกับคนบางคนยิ่งอดทนมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายยิ่งเคยตัวจริงๆนะ คำถามวันนี้ค่ะ มีน้องคนหนึ่งส่งเข้ามา เป็นหนึ่งความอดทนสำหรับคนที่ไร้สถานะค่ะ
ลองมาฟังคำถามของน้องกันนะคะ สวัสดีครับพี่อ้อยดีใจมากที่มีช่องทางให้ได้ปรึกษากันแบบนี้ผมขอรบกวนพี่อ้อยหน่อยนะครับตอนนี้ผมอายุยี่สิบเจ็ดแล้วโดยพื้นฐานเนี่ยผมโตมากับบ้านที่พ่อแม่ทะเลาะแล้วแยกทางกันผมเลยรู้ตัวว่าผมเป็นคนขี้เหงาต้องการความอบอุ่นความใส่ใจจากคนรอบข้างรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเพราะพอพ่อแม่แยกทางกันผมก็อยู่แต่กับพ่อที่ไม่มีเวลาให้
ผมเลยมองหาใครสักคนมาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดของผม ตอนช่วงม หกผมมีแฟนคนแรก และคบมาคนเดียวเลย ตลอดระยะเวลา เจ็ดแปด ปี โอ้นี่ถือว่าคบนานมากนะคะ สุดท้ายเราก็เลิกกันครับ ตอนนั้นผมเสียใจมาก ช่วงสี่ปีที่เราเลิกกันมา เขามีแฟนใหม่ไปแล้ว สองสาม คน แต่ทางผมยังไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เลย พอผมพยายามหาคนมาคุยด้วย ไม่นานผมก็โดนเท จนวันหนึ่ง

ยุ่งๆก็เลยพิมพ์ข้อความส่งงานแต่ดันส่งผิดคนส่งไปหาน้องเขาแทนก็เลยทำให้เราได้กลับมาคุยกันอีกครั้งเขาตัดสินใจบอกเหตุผลในตอนนั้นที่ไม่พร้อมให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาบอกแบบนั้นเพราะเขาเองอยากเรียนให้จบก่อน อยากหางานทำดูแลพ่อแม่ให้ได้ก่อนผมชอบความคิดเขานะครับผมเลยชอบเขามากกว่าเดิมเลยเข้าใจและตัดสินใจเดินหน้าคุยกับเขาต่อ จนตอนนี้ผมก็คุยกับเขามาเรื่อยๆจะสองปีแล้ว
เวลาไม่น้อยนะคะแต่ก็ยังไม่มีวี่แววจะเปลี่ยนสถานะได้เลยช่วงนี้ผมเลยมาคิดว่าผมควรจะรอเขาต่อไปอีกสัก สามสี่ ปีดีไหมมันคุ้มค่าที่จะรอไหมผมเอาแต่กังวลว่าถ้าสุดท้ายรอไปแล้วเขาไม่เลือกผมอยู่ดีผมจะต้องทำยังไงต่อเพราะเอาจริงๆแล้วผมก็อายุเยอะขึ้นทุกปีโอ้ยน้องคะผู้ชายยังสบายค่ะน้องตอนนี้ผมอยู่เหมือนกับคนข้าง

มาเติมเต็ม คนทุกคนต่อให้ครอบครัวอบอุ่นดีพอถึงวันหนึ่งก็อยากได้คนที่มายืนข้างๆและก็อยู่ในหัวใจของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะและหลายๆคนที่เติบโตมาจากครอบครัวบ้านแตกชีวิตก็ไม่ได้เหลวแหลกเสมอไปนะวันนี้น้องประคองตัวเองมาถึงตอนนี้ได้ขอให้ภูมิใจในตัวเองเลยเพียงแต่ว่าเรายังไปเจอคนที่ไม่พอดีกันไม่ได้รักเรา

กับวันเก่าๆ บางทีมันก็ไม่ยุติธรรมต่อหัวใจของเราเลยนะคะ พี่ย้ำคำนี้ ถ้าขาดเราเขาอยู่สบาย ขาดเขาเราต้องไม่ตายเช่นกัน โลกมีสองด้านให้เลือกมองค่ะ ความรักก็เหมือนกัน ถ้าน้องมองว่าความรักครั้งที่ผ่านไป เขา move on ได้ เพราะเราเนี่ยยัง move ไม่ได้เพราะว่าเรารักเขาอยู่ไง ก็ไม่แน่นะ บางทีอาจจะแค่ว่าเรายังไม่เจอคนดีคนใหม่ที่เรารัก
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าอุ๊ยเรารักเขามากจนไม่อยาก move on อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ เมื่อความอกหักความเสียใจเกิดขึ้น เข้าโหมดเดิมค่ะ ความเศร้าตั้งอยู่ เดี๋ยวความเศร้าก็ต้องดับไปได้ในวันหนึ่งเช่นกัน ขนาดว่าน้องรักคนนั้นมากๆ วันนี้ยังได้เจอคนใหม่ที่ทำให้เรารักได้อีกครั้งเลย คราวนี้สำหรับคนใหม่พี่อ้อยว่ารักไปเผื่อใจไปนะคะ เหมือนเรารักเขามากกว่าที่เขารักเราเยอะเลย เหมือนกับ
ก็ดีไม่มีเขาก็อยู่ได้ เวลาเรารักใครอะค่ะมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไล่คนคนนั้นไปจากชีวิตอะฉันขอดูแลพ่อแม่ก่อนนะค่อยมีแฟน คนที่มีแฟนในวันนี้หรือแม้แต่แต่งงานไปเป็นสามีหรือไปเป็นภรรยาของใครก็ตามเขาก็ไม่ได้หยุดที่จะดูแลพ่อแม่นะคะเขายังต้องบริหารจัดการทุกอย่างไปพร้อมๆกันได้คนทุกคนค่ะมีคนที่เป็นสุดที่รักและคนที่เป็นคนที่เรารักที่สุดมีความสำคัญอยู่ในแต่ละตำแหน่งของชีวิต ไม่ต้องคิดเลือกเพียงคนใดคนหนึ่ง
มีพ่อแม่ก็มีแฟนได้นะคะ หรือแม้แต่แต่งงานไปก็ใช่ว่าชีวิตต้องขาดเพื่อน ไม่เป็นไรละฉันมีสามีละไม่ต้องมีเพื่อนก็ได้ ไม่เกี่ยวเลยค่ะ ทุกความสัมพันธ์มีความสำคัญต่อใจเราทั้งนั้น เวลารักใคร เราก็จะอยากใช้เวลากับคนคนนั้น เรียนรู้หัวใจกันไป สุขก็แบ่งปัน ทุกข์ก็แบ่งเบา เคยมีโลกของฉัน ก็อยากมีกันและกันในโลกของเราเหมือนกัน น้องอยู่ใกล้ๆแต่ไม่มีสถานะ บางทีเนี่ยน้องอาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้ค

ที่พี่บอกอะมีเราก็ดีไม่มีก็อยู่ได้ไม่ได้รักเรามากพอจะขอเป็นแฟนแต่ก็ยังหวงแหนความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ถ้าน้องจะรอขอให้รอเพราะเราอยากรอนะคะเพราะไม่มีใครขอให้รอนะถ้าสิ่งที่รออยู่มันไม่มีจริงล่ะอย่างน้อยสิ่งที่เราทำมาก่อนหน้านี้ก็เป็นเพราะเราอยากรอเองนะได้มีโอกาสอยู่ใกล้ๆแม้ไม่ได้อยู่ในหัวใจสักทีตำแหน่งพี่ที่แสนดีพี่ที่เป็นคู่คิด แต่เขาอาจไม่ได้อยากใช้ชีวิต

ถ้าน้องชั่งน้ำหนักแล้ว ความสุขจากการรอยังมีมากกว่าความทุกข์จากการรอ จะรออีกสักตั้งก็ได้ค่ะ แต่ไม่มีใครตอบได้ แค่อยากย้ำว่า น้องควรเผื่อใจ เพราะถ้ารักมากมาย คงไม่มีใครอยากปล่อยให้น้องรอนะ อีกอย่าง อย่ามองว่าตัวเองด้อยค่า เพียงเพราะว่าเอาทุกข์ของเมื่อวานมารวม คนนั้นก็เท คนนี้ก็เท เคยมีความรักก็

คนที่ดีพอและพอดีกับเราเท่านั้นเอง ความผิดหวังซ้ำๆต้องทำให้หัวใจเราแกร่งขึ้นคราวที่แล้วล้มยังไงแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้รักครั้งใหม่ถ้าล้มเมื่อไหร่ก็ยังต้องลุกให้ไหวคล้ายๆเดิมค่ะดูแลหัวใจเราให้ดีๆจนกว่าจะได้เจอคนที่พอดีและน่ารักควรค่ากับหัวใจดีๆของเราเท่านั้นเองนะ เป็นกำลังใจให้นะคะถ้า

สุขภาพให้ดีค่ะฝนตกทุกวันเลยเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ How to รักรักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดี เจ